มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
ท่านผู้ชมเลยว่าห้ามกระพริบตา ทำไม
เพราะว่าถ้าคุณกระพริบตาปุ๊บเนี่ยคุณจะพลาดเลย

หูตายหนุ่มกัญชัยผู้บริสุทธิ์จริง

แต่แขกรับเชิญของเราคนนี้ขอบอกว่าทำมาหมดแล้ว
ฝังตะกุดหลวงพ่อคูณเป็นคนฝังให้พี่

ศักยันต์ก็อาจารย์หนูกันภัยเป็นคนศักดิ์ให้
อาบน้ำมนต์เจ็ดวัดเจ็ดวาที่ไหนดีที่ไหนเด็ดไปหมดเลย
หน้าทองแม้กระทั่งลงทองที่ของลับ

ถูกแล้วก็ไม่ได้ปิดแค่แผ่นเดียวนะพี่
ที่ของลับเนี่ยปิดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยแปด
แผ่น โอ้โหร้อยแปดแผ่นนี้ปิดเข้าไปได้ยังไงนะฮะ
แต่ที่แน่นอกเหนือจากนั้นเนี่ยนะครับ

แต่ต้องบอกก่อนนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

จะได้ฟังเสียงเปรตจริง

ขอต้อนรับแม่ตุ๊กดวงตาตุงคมณีฮะ
ของดีทีเด็ด สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยไม่เจอตั้งนานหุ่นตึงเปรี้ยอยู่นะครับ

จะให้รีบแก่ไปไหนล่ะคะคุณ
ถ้าจะพูดถึงเจ้าแม่ของการมูเตลู

ที่ไหนเรียกได้ว่ามีเกจิอาจารย์เด็ด

คือเป็นช่วงที่หลวงพ่อคูณยังใกล้ชิดกับ

คือสมัยก่อนนั้น ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย

ว่าเธอก็ด้วยแหละอย่ามาเลย
ทุกคนแหละแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อยู่ในแวดวงบันเทิง
มันก็ต้องการที่จะให้แฟนคลับรักผลงานเป็นที่ชื่นชอบ
ให้คนมาเมตตานิยมเราอะไรอย่างนี้
ก็จะต้องที่ไหนมีของดีแล้วก็ไปสัญหา

แต่ว่าต้องบอกหน่อยนะทั้งหมดทั้งมวลไม่มีคำว่าใสดำหรือคุณสัย

จะเรียกว่าหาของดีหาของเพื่อที่จะเพิ่มเสน่ห์เพิ่มเมตตาตัวเองอย่างนี้มากกว่า

แม้กระทั่งในที่ลับที่เขาบอกว่าติดทองในที่ลับแล้วเนี่ย
มันจะเลิศมันจะดีมันจะเด็ดมันจะอุ้ยรุ่งเรือง
ว่านี่จะแล้ วจะให้เล่าเลยเหรอ หรือไง อ๋อ อะอะอะอะอ๋ออ๋ออ๋อ อะ ก็หลวงพ่อคูณตอนนั้น เจ็ดดอกอ่า ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน แล้วเขาเกริ่นมาให้ฟัง เอาเรื่องตะกรุดก่อนทีละ เรื่อง คุณไปฝังกี่ดอกกี่ดอก อืม เดี๋ยวค่อยๆไล่
แรกไปก็คือขับรถไปเองเลยดุยดุยดุยก็ไปถึงก็คนเต็มไปหมดเลย แต่ปราก
เกิดว่าคนก็จะแบบว่าจำได้อะไร เงี้ย อ่า แล้ว เออเขาก็ให้เราแซง ก็เลย แบบปล่อย ปล่อยผ่าน ให้
แต่ว่าก็เป็นเพราะว่าเขาเมตตาเรานะเราก็จะได้ไปทำครับครับ

พอตอนหลังเนี่ยมีคนบอกว่าเราเป็นนักแสดง

อีดาร่าโดยที่ท่านเองคงไม่รู้จักชื่อ
ท่านฝังให้กี่ดอกฮะ เจ็ดดอก ทำไม ต้องเจ็ดดอก เจ็ด ค่ะ ครั้งแรกสามไป

ไปครั้งที่สองเนี่ย สี่ แล้วก็กะว่าเดี๋ยวอีกครั้งไปก็จะอีกสองก็หลังจากนั้นไม่ค่อยได้ไป

เคยมีปฏิหารอะไรเกี่ยวกับการฝัง
คือเวลาจะบอกมดดำให้ฟังว่าเวลาที่เราไปหาของอย่างนี้เราจะไม่ได้แบบว่าคาดหวังว่าจะต้องเกิดอะไร

เราศรัทธาหลวงพ่อเอ่อเรามีของที่เป็นของแทนหลวงพ่ออยู่ในตัวเราเราก็จะรู้สึกเราเซฟคือตอนนั้นเป็นคนขับรถเร็วมาก
หลวงพ่อคูณจะได้ชื่อว่าจะเป็นแบบว่าแคล้วคลาดปลอดภัย

แล้วก็เฮงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องการเราอยากได้งานเยอะขับรถไปไหนมาไหนก็ปลอดภัย เราก็เลยไป ฮะ
แม้กระทั่งเราตอนนั้นเป็นเส้นเสียงอักเสบเสียงแหบมากเสียงอย่างมดดำเนี่ย
ไอ้ผมไม่ได้ก็เป็นฤทธิ์สีดวงในคอ
ของแม่เนี่ยแบบว่าแม่พูดเสียงดังตะโกนเล่นละครแล้ววีดวีดวีดวีดตอนนั้นเล่นเป็นตัวร้ายใช่ไหมก็เสียงแหบก็จะต้องไปผ่าเส้นเสียงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่อยากผ่าเราก็กลัวก็ไปหาหลวงพ่อ
หลวงพ่อเนี่ยคอเจ็บคอไม่ดีหลวงพ่อก็เอาแบมือมากกับแบท่านก็ถมน้ำลายให้แล้วเอาทาเข้าไปก็ทาทาแล้วก็ ทาด้วยความศรัทธานะจริงๆน้ำลายอะ แล้วก็ทาอืม อืม
ทา เออแล้วอยู่วันดีคืนดีคือเราไม่ได้ตั้งตาคอยว่ามันจะหายแต่อยู่ดีมันก็หายอะ

ไม่พี่ว่าอยู่ที่ความศรัทธานะแม่ว่าอยู่
แล้วตั้งแต่ไปฝังมาเจ็ดดอกเขาบอกว่าแม่มีงานเยอะจนแบบว่างานนี้เยอะมาจากไหน
ก็มีมีงานมาเรื่อยๆก็มีความเจริญรุ่งเรืองมาเรื่อยๆนะเราว่าอยู่ที่ความศรัทธาของเราแล้วเราก็เป็นคนขยันด้วยไม่ใช่ฝังตะกรุดแล้วนอนแบอยู่บ้านมันก็ไม่มีงาน
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งพี่ตุ๊กจะไม่ทำเลยคือการลองของ
ไม่ลองไม่ลองคือไม่ไม่ไม่ใช่ว่ามีตะกรุดแล้วฉันจะขับรถสักสองร้อยดูซิมันจะเป็นอะไรไหมไม่ ต้องบอกว่าคนที่
บางคนที่มีคำว่าณหน้าทองดีอะแม่มันมีจริงใช่ไหม
อาจารย์อะไรต่อมีอะไรในประเทศไทยที่ว่าเก่งๆดังๆอะดิฉันสัญหามาหมดแล้วแต่ว่าจนจำชื่อไม่ได้

หลายอาจารย์หลายอาจารย์มากลงนะหน้าทองตั้งแต่ลงแผ่นเดียวสามแผ่นเจ็ดแผ่นเก้าแผ่นจนลงทั้งหน้า
ที่สำคัญตั้งแต่ไปทั้งหมดอะไรที่รู้สึกว่าทำมาแล้วแม่บอกเฮ้ยอันนี้แหละไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แม่อย่างที่แม่บอกมดดำมดดำไปแล้วว่าแม่ไม่เคยลองของ แล้วแม่ก็ไม่เคยตั้งหน้าตั้งตาคอย
สมมุติว่าไปลงหน้าหน้าทองกับมดดำก็อาจจะใช้เวลารอสามเดือนเพื่อที่จะดูว่าอะไรเกิดขึ้น
แม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไง ทำวันนี้กับมดดำไปพรุ่งนี้ฉันอาจจะไปทำกับเจ้านี้อีกแล้วก็ได้ เราทำงานเลย
รู้เลยไม่รู้ว่าดีขึ้นเพราะอะไรจริง
เขาก็จะมีโอมมีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ท่องคาถาท่องคาถาเสร็จปุ๊บเขาก็แปะทอง อืม
ทองคำแท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์รูปทีเดียวเข้าหมด แต่ถ้าทองปลอมก็จะเลอะอยู่บนหน้าเนี่ยแหละ เออ ปิดทองโอเคนอกจากหน้า อะหน้า
แล้วก็มีแก้มนะฮะแล้วก็ ลิ้นนี่คือสาลิกาลิ้นทอง ลิ้น
มีค่ะมีก็เนี่ยเขาเรียกอะไรอะเขาเรียกปากกาเจียนเหรอหรืออะไรก็ไม่รู้
ใช้น้ำมันโหงพลายไหม
โหพายลิ้นคงเน่าไปแล้วมั้ง
ไม่ก็แบบว่าก็คงหอมน้ำมันจันทร์มากกว่าไหมหอมนะ
แล้วก็แปะทองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเขียนที่ฟัน ฟันหน้าเขียนอะไรที่ฟันเนี่ย
ฟันยังไม่เคย แต่มดดำไม่น่าลิ้นฉกเก่งมาก
แต่ของแม่ทำไว้ไม่ได้เอาไว้ฉกนะเอาไว้พูดจาอะไรที่มันเป็นสี

รายการแม่เคยมากสุดเท่าไหร่ตอนที่ลงลิ้นลงทองใหม่เนี่ย
หนูเยอะมากเยอะกว่าพวกหนูสมัยนี้เยอะนี่แหละ
เมื่อกี้นี้นะฮะ หน้าไปแล้ว ปากฟันโหนกแก้ม หน้าลิ้นไปแล้ว
มีอะไรอีก หน้าอกอะไรหน้าอก แล้วก็มีตรงนี้
แต่เขาไม่ได้ไม่ได้ทำให้นะเขาก็ลงลงให้แล้วก็ให้เรามาปิดเอง
ที่หน้าอกแล้วก็ที่หลัง มี อ่ามีอีกไหม ที่ไหนอีกฮะ

ว้าย